มี คนตีความ
ว่า จะเป็นพี่น้องสมาชิก
ลงพรรคที่ไม่มีสอสอจะได้หรือเปล่า

นะครับก็ ปัญหาหลากหลายแบบนี้เราหวั่นใจไหมครับเรื่องเลือกตั้งจะเป็นโมฆะอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นเรา ต่อคุณพ่อชัย ด้วยความพร้อมเพรียงกัน
เอาไว้เอาไว้ให้มันมาถึงในสิ่งที่พักภูมิใจไทยต้องคิดก่อน

ตอนนี้ก็ หวังว่า ขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยคาดว่าอีกสักพักหนึ่ง
นะครับขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยไม่มี ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาใดๆประเทศไทยจะ
หลังจากพิธีสงฆ์เสร็จสิ้นแล้ว
และ หลังจาก นั้น นะครับก็จะ มี พิธี บายศรี สู่ ขวัญ ผูกทั้งทั้งสองซีกเนี่ยต่อ สายหาเยอะไหมครับ นะ ทั้งสองซีกก็มีการต่อสาย คุยกันเยอะไหมครับ
พ่อชัยชิดชอบ โดย พิธี สู่ขวัญ ยังไม่รู้เลยมีมีมี ได้ เท่าไหร่

พักของคุณพ่อที่ห้องโถง และประการสำคัญเลย นะครับลูกของอาจารย์วิษณุ ไม่ได้พบใครเข้าไป

ยืนกินน้ำสองสามแก้วแล้วก็กลับแล้ว
คนเยอะคนเยอะมากไม่ได้เจอกับใคร ไม่ได้เจอใคร

เดี๋ยวต้องรู้ก่อนว่าเรามีคนกี่คน
เรามีสอสอได้ได้มากี่คนตอนนี้ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ได้เขตกี่คนได้ปาร์ตี้ลิสต์กี่คน
ใจเย็นยังมีอีกหลายขั้นตอน
วันที่เข้าเข้าสู่โหมด พระราชพิธีเราต้องทำให้ทุกอย่างนิ่ง นะครับ
เป็นพิธีประวัติศาสตร์ที่พวกเราทุกคนต้อง ต้องมีความภาคภูมิใจ
แล้วก็ ทำให้ทุกอย่างเกิดความเรียบร้อยที่สุด
ให้พิธีเกิดมีความหมายที่สุดนะครับ
ยังอยู่ในมือของกกตยังอยู่ในมือของของผู้บริหารบ้านเมืองตอนนี้อยู่